จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านเขาพากันไปกราบไหว้ขอพรจาก
สารไม้คู่เก่าแก่โบราณครับ ไปดูความเก่าแก่โบราณ และ โอ้
ต้องไปดูกันตอน ค่ำคืนด้วยค่ะ ทำไมอะน่ากลัว เอาจริงๆ
นะน้องใบตองคุณชิสาผมก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันว่าทำ
ต้องไปกลางคืนแต่เขาว่ากันว่าช่วงกลางคืน
ในการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ
เขาบอกว่าจะได้ผลดีจริงเปล่าไม่รู้
ตามชาวบ้านกลุ่มนี้ไปฮะไปที่บริเวณใต้ต้นโพ
ภายในวัดยางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ช่วงค่ำวันก่อนที่ผ่านมาไปกราบไหว้ขอพร
เจ้าพ่อปู่ขาวและเจ้าแม่สบายทอง
เป็นสารคู่นะคุณเห็นไหมอยู่คู่กันอย่างนี้
สารไม้คู่เก่าแก่เชื่อว่านี่มาให้โชคให้ลาบ
แล้วเขาบอกว่าเป็นสารเก่าแก่ที่มีอายุเกือบร้อยปี
ชาวบ้านเขาก็ดูตรงนั้นดูตรงนี้
ที่บริเวณด้านล่างด้านบนดูมันหมดทุกสิ่ง
ด้านซ้าย ขวา ซ้ายก็ดู ขวาก็ดี
ด้านหน้าก็มา โอ้โหด้านหลังก็ต้องอ้อมไปดู ด้านหลัง
พร้อมกันวัน
น้องใบตองคุณชิสาอย่าเพิ่งพาไปมั่วตัว
นี่คุณดูความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่คุณดูได้จากอะไร

มันก็คือ โอ้ นี่ไงชุดไทย อะเจ้าแม่เจ้าแม่สบายทอง
แล้วเจ้าพ่อปู่ขาวที่นี่เขาบอกให้โชคให้ลาบมาแล้วนักต่อนัก
แต่เอาจริงที่เราเล่ากันมาเนี่ยดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังดูบนดูล่าง
ถามหน่อยสิคุณชาวบ้าน คุณเห็นอะไรบ้างบอกเราทีครับ ว่ายังไง สองแปดห้าค่ะแปดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสองแปดห้าเนี่ย
น่าจะแปดหกเก้า เนี่ยเลขสองอะ

ดิเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเนี่ยแปดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปด
เนี่ยเห็นชัดๆเลย แล้วก็ศูนย์เนี่ย
เฮ้ย เนี่ยน้องใบตองเขาร้องอย่างนี้เลยนะ

เนี่ยเอาขอดูหน่อยดูตอนที่เขาชี้นะ

อ๋องแอดอ้า อ๋องแอดอ้า

อะแอโออะ

แอดอุ้ย เสียงผมเป็นอย่างนี้แล้ว ศูนย์เนี่ย

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ